คดีขี้คลายที่น้องหายไปแต่ตอนนี้มีความแทรกซึมเกิดเกิดขึ้นมากมายฮะ
แต่น้องจีน่าอยู่ในป่าลำพังคนเดียวได้ยังไงนานถึงสองวันเต็ม

ว่าความแปลกประหลาดมันเกิดขึ้นได้ยังไง

ทิ้งกลางป่ากะว่าเอาไปบูชายานผี
ผีถ้ำฮะทิ้งกลางป่าหน้าถ้ำไป
ไปมาหาไม่เจอที่หน้าถ้ำ
แล้วมาเจอที่กระท่อม
กระท่อมเพลิงพักอยู่ไกลจากถ้ำเนี่ย

พี่ยืนขึ้นน้องตัวยังไม่ถึงครึ่งของพี่เขาเลย

นี่คือข้อสังเกตแรกนะฮะยังไม่พอ
ดูขาน้องลอยเต็มตัวเลยแต่มันเหมือนรอย

เล็กน้อยเท่านั้นเคยเที่ยวป่า
เอาไม่ต้องป่าแบบลึกเอาป่าเขาใหญ่
ไปยืนออกจากรถลงไปยืนไม่ถึงห้านาที
จะมีพี่เหลือบลายยุงมากินเลือดเรา
เพราะฉะนั้นน้องอยู่กลางป่าสองคืนสองวันเต็ม
มีไหมคะ มันต้องโดนยุงกัดบ้างแหละไม่มีตัวนี่เลี่ยมสะอาดเลย
ตัวมอมแมมแต่ว่าไม่มีรอยโดนยุงกัดแม้แต่น้อยเลยนะครับ
เหมือนประหนึ่งว่ามีคนดูแลดีก่อนที่จะมีคนเนี่ย
คนดูแลดีเนี่ยเอามาปล่อยไว้ตรงนี้
แล้วมีเจ้าหน้าที่มีญาติมาเจอเป็นชุดแรก

อารยะเป็นกู้ภัยศูนย์พิงนคร
พี่กู้ภัยบอกผมมาสองรอบ

ทีมงานของพี่กู้ภัยเนี่ยมานั่งพักตรงเพลิงตรงนี้เลย

นั่งพักดื่มน้ำจิบน้ำพักตรงนี้

สองวันที่แล้วที่มาหาเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอ
ไม่มีอย่างเด็ดขาดพี่ตาฝาดเปล่า

ตอนทีมงานมามากันเป็นสิบยี่สิบคน

ฟังจากพี่เจิงแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ผมคิดว่าน่าจะอุ้มมาอีกทีครับ

เพราะทีมทีมโรยตัวผมอะ
ทางพวกพี่ผมอะเขาขึ้นมา
เขาบอกเขาขึ้นมานั้นแล้วก็มานั่งพักตรงกระท่อมนั้นแล้ว

มูลนิธิกระจกเงาเอาพิกัดมาให้ดูพิกัดมาให้ดูจะเป็นสามกลุ่มกลมใหญ่ฮะ
ซ้ายอะขวามือก่อนขวามือสุดก็คือบ้านของจีน่าตรงกลางก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
กองอำนวยการทุกภาคส่วนจะไปปักหลักอยู่ตรงนั้นเพื่อจะมีการขีดเส้นขีดกรอบว่า
วันนี้วันนั้นจะเดินหน้าภารกิจที่ไหนส่วนขวามือสุดที่ปักธงไว้คือจุดที่พบน้องจีน่า
มูลนิธิกระจกเงาบอกเออมันมีความประหลาดประหลาดเกิดขึ้นระหว่างบ้านระหว่างถ้ำระหว่างกระท่อมฮะ
บ้านของน้องกับกระท่อมที่เจอเอาละไม่ได้ห่างกันเยอะประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ห้าร้อยเมตรก็หาหมดแล้วอะทำไมถึงหาไม่เจอนั่นเรื่องแรก
ส่วนเรื่องที่สองที่อาผะบอกว่าเอาน้องไปทิ้งไว้ที่ถ้ำไม่อยู่ในตรงนี้เหรอ
มันห่างไปเนี่ยสองกิโลกว่า บ้านกับถ้ำเนี่ยอยู่ห่างกันสองกิโลกว่านะฮะ ค่ะ
แต่ไปไปมาเนี่ยมีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะฮะก็คือถ้ำกับกระท่อมเนี่ยมันอยู่ห่างกันไม่ค่อยไม่ไม่ไม่มากสักเท่าไหร่
แล้วน้องเนี่ยเดินมาได้ยังไง สามสี่ร้อย เมตร และลักษณะแบบนี้
คือเพลิงพักพิงไอ้เพลิงที่พักไม่มีรั้วรอบขอบชิด
มันเหมือนแบบเดินลงเดินขึ้นได้อะเดินขึ้นเดินลงได้แล้วน้องคนนี้เขาจะอยู่ตรงนี้คนเดียว
ลำพังตรงนี้ได้ยังไงนี่ทางมูลนิธิกระจกเงาตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
น่าจะมีใครเอาน้องมาวางไว้มาอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะมีคนมาพบเจอน้องจึงอยู่รอดปลอดภัย
คนนั้นที่เอาน้องมาวางไว้ตรงนี้ไม่ใช่อาผะแน่
นั่นน่ะสิเพราะว่าอาผะอยู่กับตำรวจ โดนจับไปแล้ว

คำถามคือใครนั่นแปลว่าไม่ใช่อาผะคนเดียวใช่ไหมหรืออาจจะมีคนร่วม
ขบวนการด้วยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานะคะไปฟังคำสัมภาษณ์
คุณพ่อสุริยะเป็นคุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ยคุณพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยให้หมอผี
นะหมอผีเป็นหมอดู หมอดูที่เชียงดาวของเชียงใหม่ค่ะ ดูให้ว่าน้องเนี่ยอยู่ที่ไหน
อย่างไร คุณผู้ชมลองถอดฟังคำพูดพ่อนะคะเลยเอ๊ะ หมอผีหรือหมอดูท่านนี้ทำไมแม่นอย่างนี้
มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะคะก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่
เขาจะมีการตั้งข้อสังเกตได้แล้วก็เป็นสิทธิ์ของหมอผีท่านนี้ด้วยที่จะพิสูจน์ความ
สุทธิ์ใจของตัวเองลองฟังหน่อยหมอผีท่านนี้บอกว่าณวันที่หกกันยายนนะคะ ครับ
บอกพ่อน้องบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่โดยคืนวันที่ห้ากันยายนน้องจีน่าถูกชาย
คนหนึ่งลักพาตัวไปด้วยการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านแล้วพาไป
ซ่อน เพื่อจะนำตัวไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการเด็กไปเลี้ยง แล้วยังบอกว่าคนที่
พาตัวน้องไปเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้าน ที่ไปเที่ยวไปหาน้องจีน่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่
เป็นคนที่สนิทสนมกับครอบครัวของคุณพ่อแล้วเป็นคนที่น้องจีน่าเนี่ยยอม
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วนะคะ
มาจากแผ่นดินยูนานของจีนนะคะ
ชาวอาขาเนี่ยเขามีชนเผ่าที่มีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ
ฉันกำลังพูดประเด็นนี้เพราะ
อาผะเนี่ยเขายอมรับแล้วใช่ไหมว่าเอาตัวน้องไปจริง

อ่าแต่ทีนี้มูลเหตุจูงใจคืออะไรดิฉันก็เลยพูดประเด็นนี้ออกมา
เขามีความเชื่อเรื่องของพูดผีจิตวิญญาณสิ่งลี้ลับที่สืบทอดกันมา
ความเชื่อของผีของชาวอาคาเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน
ประเภทแรกคือผีเรือนหรือผีบรรพบุรุษ
ชาวอาขาถือว่าเป็นผีที่ดีที่สุดคอยคุ้มครองลูกหลานดูแลลูกหลาน
ประเภทที่สองเรียกว่าผีหมู่บ้านคอยปกป้องรักษาคนในชุมชน
ให้อยู่เย็นเป็นสุขสถิตอยู่ที่ศาลผีประจำหมู่บ้าน
อย่างเช่นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ผีทั่วไปเป็นผีที่สิงประจำเช่นผีไฟผีดินผีถ้ำผีจอมปลวก
ประเภทที่สี่ผีเร่ร่อนเป็นผีตายโหงผีตายทั้งกลม
ซึ่งสองประเภทหลังถือว่าเป็นผีไม่ดีไม่มีที่อยู่คอยหลอกหลอน

ทีนี้การนับถือผีจะต้องเคร่งในเรื่องของการประกอบพิธีกรรม
เส้นไหว้โดยใช้สัตว์ต่างจะขาดหรือผิดพลาดไม่ได้
นี่คือข้ออ้างของอาผะที่อ้างบอกว่าอุ้มตัวน้องไป
จะไปบูชายันให้ผีที่ปากถ้ำก็เลยพูดถึงประเด็นเรื่องของการ
บูชาพูดผีในความเชื่อของชาวอาคา แต่ไม่ว่าจะเป็นการเส้นไหว้ผี
ของชนเผ่าไหนค่ะคุณผู้ชมในประเทศไทยน่าสนใจอยู่ตรงนี้
จะไม่มีการใช้ชีวิตมนุษย์ในการบูชายันอย่างที่อาผะกล่าวอ้าง
ที่หน้าถ้ำอันนี้เจ้าหน้าที่หรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับพูดผีเนี่ยนะคะ
หรือแม้แต่นักวิชาการเองบอกว่าอันนี้เป็นแค่คำกล่าวอ้างของอาผะ
เพราะทุกคนในหมู่บ้านที่น้องจีน่าอยู่เนี่ยเขาเป็นคริสเตียนใช่ไหม
ชาวบ้านส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของน้องจีน่าเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อเรื่องผีเลยครอบครัวจึงเชื่อว่า
ไม่ใช่หรอกที่อาผะบอกอะเอาน้องไปบูชายันผีหน้าปากถ้ำ
ไม่ใช่น่าจะเป็นคำกล่าวอ้าง แต่จริงประเด็นอยู่ตรงนี้
ลักพาตัวน้องไปเนี่ยเพื่อพาไปขายหรือวัตถุประสงค์บางอย่าง
แต่ไอ้คำกล่าวอ้างว่าเอาไปบูชายันเนี่ยอยากเบี่ยงเบนประเด็น
เพื่อที่จะทำให้โทษหนักกลายเป็นเบานะคะอ่าคุณผู้ชมคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องบอกว่าเอามาคืนเถอะ
ถ้าเอามาคืนแล้วจะไม่เอาผิดไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่นะคะ
แต่มันคืออาญาแผ่นดินยังไงก็ต้องเอาผิดอยู่ดีนะคะ